ที่โชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งที่นครปฐมภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
จับภาพเหตุการณ์ไว้ได้หมดค่ะยิงกันเนี่ยนะตายหนึ่งเจ็บสองโอ้โห
นี่ฮะท่านผู้ชมครับมีกล้องวงจรปิดในห้องประชุมนะฮะ
ท่านดูนะฮะเสื้อขาวเสื้อแดงแล้วก็เสื้อดำนะครับ นี่ฮะ
เสื้อขาวเสื้อแดงเสื้อดำช่วงสายวันนี้โชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งที่นครปฐมนะฮะ
คือผู้ชายเสื้อดำเนี่ย เสื้อแดงแล้วก็เสื้อขาวมีเรื่องราวทะเลาะกันอยู่นะฮะ
ตามรายงานข่าวนะครับบอกว่าชายเสื้อดำจะเข้าไปเคลียร์ปัญหากับชายเสื้อขาว
แต่ชายเสื้อแดงอยู่ตรงกลางไปห้าม ชายเสื้อแดงที่ไปห้ามเองก็เคยมีปัญหากับผู้ชายเสื้อดำมาก่อน
อืม นะฮะเดี๋ยวไล่ชื่อให้อีกทีหนึ่งนะ
ทีนี้พอมีปากเสียงบานปลายก็ชกต่อยกันแล้วก็ชุลมุนกันอยู่
ตอนนั้นเพื่อนในห้องก็อยู่กันเนี่ยสิบกว่าคนนะทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ
พยายามจะห้ามกันสุดท้ายฮะท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อครับ
จนเขาล้มลงกองกับพื้นเห็นไหมคนนี้วิ่งหนีกันหมด
คนอยู่เยอะแยะในห้องประชุม
ใช่ ต่อยต่อยต่อยต่อยต่อยเนี่ยนะ
แล้วก็ยิงเขาจนล้มไปกองกับพื้นนะครับ
คือชายเสื้อแดงเนี่ยล้มไปแล้วเสื้อดำยังไปกระทืบเขาอีกนะฮะ
กระทืบเข้าที่ใบหน้าเนี่ยฮะนี่ยิงไปแล้วนะครับ

โอ้โห แล้ว ผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยนะหลังจากที่โดนไปแล้วเนี่ย
ผู้ชายเสื้อดำก็ถึงจะ เดินออกจากห้องไป
ผู้หญิงเสื้อแดงเข้าไปดูฮะอ่าเพราะว่าผู้ถูกยิงอ่า
ผู้หญิงเสื้อแดงที่เข้าไปดูผู้ถูกยิงเนี่ยคือภรรยานะฮะ
ภรรยาเข้าไปดูนะฮะ เนี่ยภรรยาเข้าไปดูนะครับ
จังหวะนั้นคนก่อเหตุยังเดินเข้าไปในห้องประชุมอีกนะครับ
ไม่สนใจเลยว่ายิงเข้าไปแล้วคนหนึ่งนะครับ
เดินเข้าไปเพื่อไปหาปืนของตัวเองเพราะทำหล่นเอาไว้
อืม ผมก็ไม่รู้
ภรรยาของคนที่ถูกยิงก็กอดร่างสามีอยู่เนี่ยครับ
เนี่ยผู้ชายเสื้อดำเนี่ย เดินมาหาปืน
เดินมาหาปืนฮะทำปืนหล่นไว้

ค่ะแล้วไม่สนใจคนที่ถูกยิง
ถูกต้อง ไม่อะไรเลยหาปืนของตัวเองแล้วก็เนี่ย
ใช่ เนี่ยแล้วก็เดินเนี่ยเห็นไหมเดินผ่านเข้าไปด้วย

คนอื่นเขาก็ต้องช่วยคนถูกยิงอะแล้วก็ยังเนี่ยเห็นไหมไปผลักอีก
ตรงเนี้ยเดินวนรอบโต๊ะเหมือนกับหาอะไรสักอย่างหนึ่ง
หาไม่เจอเดินออกไปนะเพื่อนเพื่อนหลายคนในห้องเขาก็เหมือนกับ
โอ้โหต้องช่วยคนเจ็บด้วยแล้วก็ทำตัวกันไม่ถูกด้วย
คนก่อเหตุชายเสื้อดำก็หาปืนหาไม่เจอนะฮะนะ
ทำเหมือนกับแบบไม่ได้ตัวเองไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
เนี่ยมาเหมือนกับมาหาของทั่วไปเนี่ยแต่มาหาปืนที่เพิ่งยิงเขานะครับ
แล้วพอได้แล้วนะฮะ พอได้แล้วได้ปืนแล้วก็วิ่งหนีไป
จังหวะนั้นเนี่ยเพื่อนพยายามช่วยหามคนถูกยิงออกทางประตู
คนร้ายยังไปผลักเขาอีกนะฮะ ผลักเขาออกเพื่อให้ตัวเองออกก่อนฮะ
จะออกจากประตูก่อนฮะไม่สนใจเลยว่าคนที่ตัวเองยิงเนี่ยจะเป็นจะตายยังไง
ผลักเขาไม่ให้หามคนเจ็บออกประตูนะฮะ แล้วก็วิ่งหนีไปนะครับ
โอ้โหเหตุการณ์นี้เนี่ย เสียชีวิตไปหนึ่งศพนะครับ
มีคนถูกกระสุนลูกหลงด้วยนะฮะ บาดเจ็บอีกสองนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
นายฮาริสคิดดีอายุสี่สิบสี่ปีเป็นหัวหน้าทีมฝ่ายขายชาวอำเภอบ้านโป่ง
จังหวัดรัชบุรีนะฮะถูกยิงสี่นัดเข้าท้องสองนัดใต้หายปลาร้า
ด้านขวาหนึ่งนัดลำคอหนึ่งนัดคนนี้คือผู้เสียชีวิตนะครับ
ผู้ชายเสื้อแดงในห้องประชุมในกล้องวงจรปิดคนนี้ครับ ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
อีกคนนึงนะครับที่ถูกกระสุนลูกหลงนะฮะที่เจ็บสองคนเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับ มีนายสมชายพงประพันธ์อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นที่ปรึกษาการขาย
ถูกยิง ฉลับขาขวาไปหนึ่งนัดนะฮะ นายธานินพิมพ์ศรีกล่ำอายุสี่สิบ
เป็นที่ปรึกษาการขายเหมือนกันถูกยิงกระสุนเนี่ยฉลับแถวก้นกบ
แถวนี้นะฮะเพราะว่าในห้องเนี่ยคนเยอะสิบกว่าคนนะครับ
นี่เป็นเซลล์นะฮะเป็นพนักงานขายของโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องประชุมช่วงสายวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจได้รับแจ้งเหตุนะครับสพมนครปฐมแล้วก็ชุดกู้ภัยด้วยนะครับ
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปถึง นี่ฮะเจ้าหน้าที่ที่โชว์รูมนะครับ
พนักงานขายที่อยู่ในที่เกิดเหตุก็จับกลุ่มคุยกันอยู่นะ
โชว์รูมแห่งนี้ครับเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้น
แล้วก็ไปตรวจสอบพื้นที่ในห้องประชุม รอยเลือดนี่เต็มไปหมดนะครับท่านผู้ชม
กองอยู่ตามพื้นแล้วก็มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอ
ตกอยู่ที่พื้นหกปลอกนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็กั้นบริเวณเอาไว้นะครับ
แล้วก็เก็บพยานหลักฐานต่างๆไม่น่าเชื่อนะครับโอ้โห
นี่ฮะผู้ก่อเหตุคือนายสุพัฒน์สุขพันธ์อายุสี่สิบสามปีครับ
เป็นที่ปรึกษาการขายนะฮะ เหตุการณ์เนี่ยเป็นโชว์รูมรถ ที่นครปฐมนะฮะ
แต่ว่าคนก่อเหตุเนี่ยเขาเป็นชาวบ้านโป่งรัชบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากทางสพบ้านโป่งแล้วก็สพโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ
ในตอนหลังว่าสามารถจับมือปืนได้นะครับหลังจากที่เขาประสานแจ้งเหตุกัน
นายสุพัฒน์คนนี้ครับมือปืนถูกจับได้ที่หน้าวัดคงคารามอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ตอนนั้นขับรถกระบะป้ายแดงนะครับแล้วก็มีอาวุธปืนของกลางด้วยนะครับที่อยู่ในรถ
แล้วก็มี ปืนอีกหลายกระบอกนะฮะ ที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็ไม่ได้ใช้ก่อเหตุอยู่ในรถนะครับ
กระสงกระสุนเนี่ยครับ โอ้โหดูฮะ นี่จะไป สู้ไปรบกับใครเนี่ย
ดูปืนครับทุกผู้ชมครับ ทั้งปืนที่ยิงเขาในโชว์รูมที่ห้องประชุมเมื่อกี้นะ
แล้วก็ปืนกระบอกอื่นอื่นอีก โอ้โห โอ้โห เยอะมากเลยนะ ทั้งหมดเนี่ยแปดกระบอกนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วเปลี่ยนรถกระบะป้ายแดงแล้วก็ไปเอาปืนนะขึ้นรถไปด้วยทั้งหมดเนี่ยแปดกระบอกนะฮะ
เพราะว่ากลัวว่าตำรวจเนี่ยจะมาตามที่บ้าน แล้วถ้ามาตรวจที่บ้านแล้วจะเจอปืน
โอ้โห มีปืนอยู่แปดกระบอกก็เลยขนขึ้นรถกระบะป้ายแดง แล้วขับรถที่ตัวเองขับไปที่เกิดเหตุเนี่ย
กระสุนนะคุณเขมสอนปืนเนี่ยแปดกระบอก ค่ะ กระสุนอีกประมาณหกร้อยนัด
โห แล้วเก็บไว้ในรถ ทั้งปืนและ
กระสุน ใช่คือเก็บที่บ้านแล้วก็ขนขึ้นรถ
เพราะรู้ว่าเดี๋ยวตำรวจเนี่ยต้องมาตามตัวเองที่บ้าน
โอ้โหก็เลยขนขึ้นรถกระบะป้ายแดง
จากนครปฐมที่เกิดเหตุเนี่ยที่ทำงานอยู่ที่โชว์รูมแถวนั้นเนี่ย
ขับไปที่ราชบุรีเพราะว่าเขาเป็นคนราชบุรี
ก็ไปถูกตำรวจที่นั่นที่เขาประสานกันเนี่ยจับได้ อ้างว่าชอบสะสมปืน
คนที่มีเรื่องกับนายคนนี้เนี่ยถือว่าโชคร้ายจริงเพราะว่าพอมีเรื่องกับเขาแล้วก็ไปประชุมเมื่อเช้าเนี่ย
พกปืนไปด้วยอะยิงใส่เขาเลย ใช่ไงคือปืนที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยนะคะ
อันนี้คือคือกระบอกที่ กระบอกที่ก่อเหตุที่วิ่งเข้าไปหาในห้องประชุมอะค่ะ
พอยิงเสร็จทำปืนหล่นเอาไว้วิ่งกลับไปหาปืน
คือสะสมปืนรักปืนหวงปืน
ขนาดยิงเขาเสร็จแล้วยังวิ่งย้อนกลับไปหาปืนเพื่อเอาปืนกลับไปเก็บอะ
แล้วที่คุณภาคภูมิบอกว่าปืนที่เก็บเอาไว้ในรถนะเดี๋ยวเราไล่เรียงให้ดู
กระบอกกระสุนอีกโอ้โหหกร้อยนัดที่ว่าเนี่ยนะ

เก้ามมหนึ่งกระบอกค่ะ

นี่คือทั้งหมดแปดกระบอกที่ยึดได้ในรถนะคะ
ส่วนกระสุนมาไล่ดูค่ะ

กระสุนอัดลมเบอร์สองอีกหนึ่งกล่องเนี่ยค่ะ
นี่คือเก็บเอาไว้ในรถทั้งปืนและกระสุนแบบนี้

ก็ต้องไปดูว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
ใช่มีใบอนุญาตครอบครองอย่างถูกต้องหรือเปล่า

แต่ก็พกพาเอาไปในที่สาธารณะ

ไม่มีใบอนุญาตพาอยู่แล้วอะ
ต่อให้ครอบครองมีทะบงทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
เขาก็ไม่ได้ให้คุณครอบครองไว้ไปยิงใคร ใช่
พอทะเลาะกับเขาก็ไปยิงเขาตายเนี่ย
แล้วพฤติกรรมนี่โอ้โหนะในกล้องวงจรปิดอะ
หาปืนจนเจอตอนตอนจะหนี
เห็นเขากำลังแบกคนเจ็บจะออกประตู
เพื่อเพื่อจะเอาส่งโรงพยาบาลไปผลักเขาเพื่อให้ตัวเองออกก่อน
ไม่ห่วงคนเจ็บห่วงปืนแล้วก็รีบหนีออกไปก่อนด้วย
คนอื่นเขาก็ไม่เขาก็ทำอะไรไม่ถูกไง
เขาต้องไปช่วยพุ่งไปช่วยคนเจ็บก่อนไง
ให้เขาแบบให้รอดอะ ก็คงจะแบบชุลมุนวุ่นวายก็เลยไม่รู้

คนนี้มันก็ยังวนเวียนวนเวียนมาหาปืนมันอยู่
เพราะเห็นไหมเขาจะมุ่งไปดูที่คนเจ็บ

คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปที่ที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้
ได้คุยกับ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ เป็นพนักงานฝ่ายขายนะครับ
อยู่ในคลิปในเหตุการณ์ในกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะฮะที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดประมาณเก้าโมงเช้าวันนี้มีประชุมพนักงานฝ่ายขายของบริษัท
ตอนที่กำลังประชุมกันอยู่ ผู้ก่อเหตุก็คือนายสุพัฒน์นะฮะได้เปิดประตูห้องเข้ามานะครับ
แล้วบอกกับทุกคนว่า ขอเวลาคุยเรื่องงานหน่อยคนอื่นอย่ามายุ่ง
จากนั้นก็เดินเข้าไปหา ในธรรมนะฮะในธรรมแล้วก็ต่อว่าในธรรมว่าทำไมเอาเรื่องไม่ดีอะไรไปบอกกับเจ้านาย
ในธรรมเนี่ยเป็นพนักงานขายด้วยกันนะฮะตอนนั้นเขาก็ตกใจนะครับแต่เขานั่งอยู่เฉย
แต่ผู้ตาย ก็คือนายฮาริสเนี่ยนะฮะซึ่งนั่งอยู่ใกล้กันเนี่ย ได้ลุกขึ้นมาห้าม
ผู้ตายเขาลุกขึ้นมาห้ามนะฮะเป็นคนลุกขึ้นมาห้ามนะครับบอกว่าเอออย่าทะเลาะอย่ามีปากเสียงกันเลยนะครับ
โดยผู้ก่อเหตุตอนนั้นก็ท้านะครับท้าผู้ตายบอกว่าถ้าอย่างนั้นไปเคลียร์กันข้างนอกก็แล้วกันนะ
แต่ด้วยความที่ผู้ตายเนี่ยเขาตัวใหญ่แล้วก็ได้ต่อสู้กันในห้องก่อนด้วยนะครับ
ผู้ก่อเหตุสู้ไม่ได้ก็เลยชักปืนที่พกติดตัวมาด้วยเตรียมมาด้วยนะครับ
ชักปืนขึ้นมาจ่อยิงเขาจน ล้มฟุบลงไปซึ่งคนที่อยู่ในห้องในเหตุการณ์บอกว่า
เหมือนกับยิงจนหมดแม็กซ์อะ คือยิงแบบกระหน่ำยิงใส่เลยอะนะครับ
ทำให้มีคนถูกกระสุนปืนลูกหลงอีกสองคนนะครับแล้วผู้ก่อเหตุก็บอกกับคนที่อยู่ในห้องว่า
มันตายแล้ว พาไปส่งโรงพยาบาลสิ แล้วก็เดินอยู่ในห้องเพื่อหาปืนของตัวเองนะฮะ
เพราะว่าทำหล่นทำตกเพราะว่าพอยิงเขาเสร็จแล้วยังไปกระทืบ
ยังไปทำร้ายเขาต่ออีกจังหวะนั้นปืนมันหล่นก็เดินหาเดินหาอยู่วนอยู่สองรอบ
จนเจอปืนก็ถึงรีบวิ่งออกจากโชว์รูมไปไปขับรถยนต์ของตัวเองหลบหนีไป
ท่ามกลางความตกใจของเพื่อนพนักงานตอนนั้นทั้งตกใจทั้งขวัญภาวะทั้งหวาดกลัวไปหมด
เพราะผู้ก่อเหตุมีปืน คือพนักงานของโชว์รูมที่เล่าให้เราฟังเนี่ยบอกว่าตกใจมาก
ตกใจจนทำอะไรไม่ถูกตอนนั้นก็ไม่รู้จะหนีไปไหนกันด้วย ค่ะ
เพราะถ้าดูจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าห้องประชุมเนี่ยมันเต็มไปด้วยคนแล้วมันแคบนะฮะ
คนเต็มห้อง ใช่ เต็มไปหมดอะ คือโต๊ะก็แทบเต็มห้องแล้วโต๊ะเก้าอี้อะ
เขาก็ไม่รู้จะเดินไปไหนจะเบียดไปตรงไหนกันนะฮะแล้วโชคดีที่คนก่อเหตุไม่ยิงคนอื่นไปด้วยนะ
ทั้งสองคนเนี่ยทั้งคนก่อเหตุกับผู้ตายนะฮะ
เพื่อนพนักงานบอกว่าเขาไม่ถูกกันมานานแล้ว
ก็สืบเนื่องมาจากเมื่อหลายปีก่อนทั้งคู่เคยมีเรื่องไม่พอใจกัน
จากการแย่งลูกค้ากันคือเป็นพนักงานขายด้วยกันหมด
ทีนี้เขาก็ต้องแข่งกันทำยอด เวลานั่งประชุมกันก็ไม่คุยกันนะเนี่ยคือทั้ง
พนักงานในในโชว์รูมเนี่ยเขารู้กันหมด ว่าคู่นี้เขาไม่ถูกกัน
จากการแย่งลูกค้ากันนะฮะอ่าส่วนที่ท่านเห็นอยู่ในภาพเนี่ย
นี่คือผู้เสียชีวิตเวลาเขาขายรถได้เขาก็มอบให้กับลูกค้า
ก็มีถ่ายรูปมอบกุญจงมอบกุญแจแบบเนี้ย ใช่ใช่
เดี๋ยวฟังเพื่อนพนักงานนะครับที่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ
อะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วพี่คนที่เสียนะเขาก็เหมือนห้ามว่าอย่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนที่ยิงเขาก็หันไปพูด
คือเขาตะโกนขึ้นมาพอเหมือนแบบเขายิงกันเสร็จเขาแบบต่อยกันเสร็จอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็บอกว่าแค่บอกว่ามันตายแล้วมันตายแล้วแล้วก็บอกว่าให้พามันไปส่งโรงพยาบาลที
แล้วเขาก็เดินเข้ามาอีกรอบหนึ่งน่าจะมาแบบว่าหาปืนเขามั้งคะไม่แน่ใจว่า ปืนผมอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็ไม่รู้ว่าแบบอารมณ์เขาวิบมาจากไหนนะแต่เขาก็ไม่ได้ผ่านคนอื่น
คุณผู้ชมคะส่วนทางด้านของแฟนสาวของผู้ตายอะค่ะก็บอกความรู้สึกกับทีมข่าวของเรานะคะ
บอกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก

เพราะก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุเคยมาข่มขู่แล้ว
เคยมาข่มขู่แฟนเธอแล้วข่มขู่แบบพูดหยาบอะนะบอกว่าไม่ตายดีหรอก

เนี่ยค่ะแล้วก็อาทิตย์ก่อนเคยแบบมองหน้ากันไม่พอใจกัน
แล้วเขาก็เลยมั่นใจว่าที่ผู้ก่อเหตุพกปืนไป
ไปที่โชว์รูมพกปืนเข้าไปในห้องประชุมตั้งใจแน่

ตั้งใจพกปืนมายิงแฟนเธอแน่ไม่ใช่เออบังเอิญพกติดตัวเอาไว้อะไรแบบเนี้ย

เพราะว่ามีเรื่องมีราวกันมาก่อนอยู่แล้วอืม
ที่ผ่านมาก็ไม่ถูกกันอยู่แล้ว แฟนสาวของผู้ตายบอกว่าพยายามบอกแฟนอยู่ตลอดนะคะว่า
ต่างคนต่างทำงานเนอะไม่ต้องไปคุยอะไรกับเขาหรอกจะได้ไม่มีเรื่อง
แต่สุดท้ายเนี่ยมามีเรื่องจนได้แล้วเรื่องมันรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเลยอะค่ะ
จ่อยิงแฟนต่อหน้าต่อตาตกใจมาก ครับ
ทุกคนพยายามห้ามผู้ก่อเหตุไม่ฟังเลย แฟนสาวของผู้ตายบอกว่าไม่ยกโทษให้ผู้ก่อเหตุเด็ดขาด
อยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ไม่รับคำขอโทษไม่ต้องมาสำนึกผิดตอนนี้
มีปัญหากันมาก่อนก็คือแฟนเรามาบอกว่ามองหน้ากันแล้วเขาก็เหมือนว่าชี้หน้าว่ามึงไม่ตายดีหรอกแล้ววันนี้ที่เขา
คือเขาพกปืนมาคือเขาตั้งใจมายิงเลยเคยมีเรื่องกันมาก่อนแล้วเรื่องลูกค้าชนกัน ค่ะแล้วก็ไม่พูดกันมาตั้งนานแล้ว
แล้วก็เพิ่งมามองหน้ากันเมื่อไม่กี่วันนี้ค่ะไม่เกี่ยวกับเรื่องลูกค้า
ไม่เกี่ยวกับเรื่องแย่งรถเลยค่ะเป็นเรื่องที่เขาแบบเคยมีอะไรกัน
มาแล้วแล้วก็มามองหน้ากันอีกก็เลยทำให้เกิดเรื่องค่ะ พี่ก้อยอยู่ใน
ประชุมด้วยเห็นเขาวินาทีนั้นพยายามห้ามยังฮะ พยายามแล้วค่ะ
ก็คือทุกคนต่างก็มาช่วยกันห้ามอะค่ะ

พอตอนแรกเขาต่อยกันแล้วเขาก็ชักปืนมายิงอะค่ะ

ถ้าผู้ก่อเหตุเขามาขอโทษเรา

ไม่ต้องมาขอโทษค่ะไม่รับไม่อะไรทั้งนั้นค่ะ
เพราะว่าเขาทำคือเขาตั้งใจ
เธอบอกนะคะว่าสามีของเธอเป็นเสาหลักของครอบครัว
ตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงต่อไป

ครอบครัวต้องขาดรายได้อะค่ะ
ศพของสามียังอยู่ที่โรงพยาบาลนครปฐม

ก็จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดจันทราราม

ผู้ตายชื่อเล่นชื่อคุณเอสนะฮะ
เป็นหัวหน้าทีมฝ่ายขายนะ
ของโชว์รูมรถยนต์แห่งเนี้ย ค่ะ
ทีนี้ถ้าฟังจากที่เพื่อนพนักงานที่อยู่ในที่เกิดเหตุ

ที่คุณนฤทธิบุญนิ่มลงพื้นที่ไปเนี่ย

พอกำลังนั่งประชุมกันอยู่เมื่อเช้าเนี่ย
นายสุพัฒน์สุขพันธ์คนก่อเหตุเนี่ย

ซึ่งพนักงานขายในห้องประชุมที่ชื่อธรรมเนี่ย

ต้องตั้งใจมาเลยก็คือมาที่
หัวหน้าทีมฝ่ายขายก็คือ
นายฮาริสหรือว่านายเอสนะฮะ
เพราะว่าตอนที่ผู้ต้องหา
เปิดประตูห้องเข้ามาเนี่ยห้องประชุมเนี่ย
แล้วก็มาหาว่าตัวของ

ไปบอกอะไรเจ้านายเอาเรื่องไม่ดีของเขาเนี่ย

คือเขาก็ยังงงอยู่ว่าเขาไปบอกอะไร

แล้วเขาก็ยังไม่รู้เลยว่า นายสุพัฒน์ผู้ต้องหาเนี่ย ไปทำอะไรไม่ดีอะไรไว้ เพราะฉะนั้น
เขาเชื่อว่า ผู้ต้องหาต้องตั้งใจ
มาลงมือฆ่านายเอส

แล้วล่าสุดเมื่ออาทิตย์ก่อน

เอาเป็นว่าที่เหลือขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ

ก่อนนั้น

แค่นี้เหรอครับ

เรื่องตั้งแต่สองปีแล้วนะครับ

ถ้าจะมีเรื่องก็คือต้องมีตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว

แล้วตลอดสองปีที่ผ่านมา
ที่คนตายกับคนก่อเหตุนี่คือเขาทะเลาะกันบ้างไหม

วันที่เขามาหาเรื่องพี่เนี่ยก่อนหน้านี้พี่ไปทะเลาะอะไรกับเขา

ผมกับผู้ก่อเหตุไม่เคยมีเรื่องกันเลย

เหมือนกับหาเรื่องผมก่อนเพื่อให้พี่เอสเขาขึ้น
พอเขาขึ้นปุ๊บก็เข้าทางกันแล้วเหมือนเขาวางแผนมาแล้ว
ในกล้องวงจรปิดที่กำลังเดินเข้าไปหาเขา
พยายามห้ามเขาใช่ไหมใช่

ตอนนั้นนี่เห็นยังไงบ้างครับเขาไม่ฟังเขายิงยังไง
ก็คือปากเสียงกันแล้วก็ท้ากันต่อยข้างนอก

พอชกกันในนั้นปุ๊บเหมือนกับผู้ก่อเหตุสู้ไม่ได้
ก็เลยชักปืนที่เตรียมมาอยู่แล้วยิงเลย

เขาพูดแค่ว่าใครอย่าห้ามใครเข้ามายิงหมด

ทีนี้ถ้าจะถามว่าเอาแล้วผู้ต้องหากับผู้ตายเนี่ย
ถ้ามีปัญหากัน มีปัญหาเรื่องแย่งลูกค้าจริงไหม อืม
ผู้ตายเขาเป็นหัวหน้าทีมฝ่ายขาย
แต่ว่าที่โชว์รูมเนี่ยเขามีผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทเนี่ยนะครับ
ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับบอกว่าเชื่อว่าสาเหตุเนี่ยมันคือเรื่องส่วนตัว

คือเรื่องของการแย่งลูกค้ากันเนี่ย
มันเป็นปัญหาที่มีเรื่องกันมาตั้งนานแล้ว
แล้วเคลียร์จบกันไปนานแล้ว
ตอนนี้ไม่น่าจะใช่อะนะ น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่า
คือจากเรื่องของแย่งลูกค้าแล้วมันจะสืบเนื่องไปเรื่องส่วนตัว
หรือว่าก่อนหน้านี้หรือว่าจะตามมาอะไรแล้วแต่เนี่ย

ช่วงเกิดเหตุทุกคนก็พยายามกันเต็มที่แล้ว
เริ่มตั้งแต่มีเรื่องชกต่อยกันนะครับ

แต่คนก่อเหตุปกติก็เป็นคนอารมณ์ร้อนนะฮะ
แล้วก็คุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ชักปืนขึ้นมายิง

ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ก่อนหน้านี้ในที่ประชุมเขาเคยมีเรื่องกันมาแบบนี้บ้างไหมทะเลาะกันบ่อยไหม ไม่
ไม่ครับเพราะว่าคนยิงจะไม่ค่อยได้เข้าประชุมอยู่แล้ว
คนผู้เสียชีวิตก็จะเข้าประชุมทุกครั้ง
ก็เป็นหัวหน้าฝ่ายขายเหมือนกันนะครับ
เป็นที่ปรึกษาการขายครับ ครับ
ก็จริงแล้วเรื่องนี้มันไม่ถูกกันมา
แต่ว่ามันก็จบไปแล้ว
ก็ต่างคนต่างทำงานนะนะก็ไม่มีอะไรกันนะครับแต่ทีนี้ว่าเรื่องตรงนี้มันก็ไม่รู้ว่ามันมี
ประเด็นอะไรขึ้นมาอีกครับ อืมซึ่งเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะตำรวจก็ได้นำตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่โชว์รูมที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะใช้เวลาทำแผนแป๊บเดียวค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะควบคุมตัวไประหว่างที่นักข่าวก็ไปรอทำข่าวเนี่ยนะคะก็พยายามจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นพลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการตำรวจ
ภูทรจังหวัดนครปฐมไปสอบสวนเองเลยนะคะ สอบปากคำแป๊บเดียวแล้วนำตัวไปทำแผน
แล้วทุกอย่างคือแบบรวดเร็วมากคุณผู้ชม
นักข่าวพยายามจะถามไงว่าเกิดขึ้นได้ยังไง
เดี๋ยวลองดูนะคะช่วงจังหวะที่นักข่าวพยายามจะถาม
นี่ค่ะนายสุพัฒน์ผู้ต้องหาก็
หน้านิ่งเฉยแล้วก็นิ่งเลย

ในห้องประชุมที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ

ตำรวจก็รวบตัวนำตัวกลับไป

มีกลุ่มเพื่อนของผู้ต้องหาค่ะ

มาเยี่ยมเอาข่าวเอาน้ำอะไรมาให้นะคะ
ทีมข่าวก็เลยพยายามที่จะคุยด้วย

แต่เพื่อนก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไร

เรื่องของการพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ

มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ

นิ่งเขาไม่ตอบเขารับสารภาพ

แต่ก็ถือว่าตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวได้เร็วนะฮะ

ก่อเหตุแล้วก็จับได้เลย